เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเป็นการเฉียวชนกันของ
รถเก๋งกับรถเมย์สายสองศูนย์ค่ะ

ในรถเก๋งมีผู้ชายนั่งสองคน
บ่ายเบียงทำทีว่าจะไม่ยอมลงมาชดใช้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ลักษณะเหมือนคนเมาด้วย
ประเด็นก็คือเขาถามเลยบอกว่า

เพราะว่ากระเป๋ารถเมย์เนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้

พูดก็ต้องขออนุญาตดูดเสียงคำหยาบคายนะคะ
แต่ก็คือลงมาด่าโวยวายเขาค่ะ

คนที่ลงมาจากรถเก๋งดูเหมือนเมาทั้งคู่เลย

ถามเชิงเหมือนกับอยากจะแบบเบ่งมากกว่า

ใครจะไปรู้ว่าคุณเป็นใครอะทีนี้เรื่อง
ของเรื่องก็คือพอชุนละมุนกันแบบนี้พอหันมาเห็นว่ากระเป๋ารถเมย์หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ก็ทำทีจะเดินมาแย่งแล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนนะคะ
ขึ้นรถเก๋งและขับหลบหนีไปเลย ครับ
หลังเกิดเหตุนะคะนายอนันต์ภาคเพียรพนักงานขับรถประจำทาง
วัยห้าสิบเก้าปีเป็นเอ่อพนักงานขับรถประจำทางสายสองศูนย์
สมุทรเจดีท่าดินแดงก็ไปพร้อมกับพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ไปพบพนักงานสอบสวนสนบางคอแหลมเอาคลิปอันเนี้ย
ไปแจ้งความเพราะว่าอีกฝ่ายถือว่าก็เฉียวชนแล้วหนีอะค่ะ
เพราะไม่ได้มาชดใช้ค่าเสียหายอะไร คุณนฤทธิบุญนิ่ม ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปที่สนบางคอแหลมเหมือนกัน
ไปคุยกับนายอนันต์แล้วก็นางถิตาพรพนักงานขับรถประจำทางแล้วก็กระเป๋ารถเมย์นะคะ
นายอนันต์เล่าบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขับรถออกจากท่าดินแดง
มุ่งหน้าไปพระสมุทรเจดีก็จอดรับผู้โดยสารที่ป้ายรถประจำทางปากซอยสุขสวัสดิ์ห้า
ตรงข้ามกับวัดนาคในเขตจอมทองค่ะ รับผู้โดยสารเสร็จก็ขับออกจากป้ายตามปกติ
แต่อยู่อยู่รถเก๋งมิซูบิชิค่ะเป็นรถสีบรอนทอง
ตอนแรกเนี่ยเขาก็เห็นแล้วแหละว่าคันนี้จอดอยู่ไหลทางด้านซ้ายอยู่หน้าร้านข้าวต้ม
พอเขาออกตัวจากป้ายรถเมย์มาได้ครู่เดียวเนี่ยรถคันนี้ขับปาดออกมาเลนขวากระทันหันเลย
ก็เลยเฉียวชนกันกับรถเมย์เขาบอกว่าเฉียวตั้งแต่ประตูกลางรถยาวไปจนถึงท้ายรถเลยค่ะ
เฉียวชนกันแบบนี้ก็ต้องลงมาเจรจากันหน่อย
พอลงมาเสร็จปุ๊บ คนขับรถเก๋งกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
พูดจาโวยวายแล้วก็ไม่ยอมเจรจาเรื่องค่าเสียหาย
กระเป๋ารถเมย์เห็นท่าไม่ดีเลยรีบหยิบมือถือถ่ายเอาไว้ให้เป็นหลักฐาน
เพื่อนคนขับรถเก่งก็ตามมาจะดึงเอาโทรศัพท์ออกไป
แล้วก็ค่อยอาศัยช่วงชนมุนสองคนก็ขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
ฝ่ายทางพนักงานขับรถเมย์แล้วก็กระเป๋ารถเมย์เขาก็ยอมรับนะคะว่า
เขาก็พยายามจะรั้งอีกฝ่ายไม่ให้ขับรถหนี
คือมีการดึงกุญแจรถออกมาจากล้วงมือเข้าไปในกระจกรถ
แล้วก็ดึงกุญแจรถออกมาเลยเพื่อกันเขาหนี

เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีอาวุธมีปืนมีอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าคือถ้าเกิดไม่ได้มีคนชดใช้ในการเฉียวชนครั้งนี้
ภาระมันก็ต้องตกที่เขาไงก็ต้องหักเงินเขาอีก

ตอนนี้สบายใจขึ้นเพราะว่าตำรวจเนี่ยเรียกอีกฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยแล้ว
คู่กรณีเองก็ยอมรับผิดและยอมชดใช้ค่าเสียหายให้หกร้อยบาท
นายอนันต์บอกนะคะว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะ
แต่มีคำถามในใจอยู่หนึ่งคำถาม
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็ถามคำถามเดียวกันนี่แหละ
ประโยคที่เขาพูดบอกว่ารู้ไหมว่ากูเป็นใครเนี่ย

หรือว่าอยากจะเบ่งอยากจะบอกว่าเขาเป็นใครสักคนนึง
ที่มีอำนาจหรือเปล่าถึงใช้คำพูดแบบนี้ ครับ
เอาง่ายค่ะเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่านะเขาก็สงสัยนะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงแล้วมาพูดแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าคุณเป็นคนที่บังคับใช้กฎหมาย

คุณควรจะรู้ดีที่สุดสิว่าเนี่ยมันผิดกฎหมาย
เขาจะไปผมก็ไปยื้อลูกน้องผมแบบ
พี่ดึงกุญแจเขาเลยดึงกุญแจเขาเลยแต่ผมก็ไม่
ไปเขาก็ผลักแล้วก็เปิดปูมาแล้วเขาก็ดึงเสื้อผมแค่นั้นเอง ดึง ใช่ก็ดึงครับกระดุมขาดไปเม็ดหนึ่งไม่ได้ถามอะไรเขาเลย อยากรู้แต่ก็ไม่ได้ไม่ถาม
พอเขามาเขาขอโทษบอกเขาผิด

ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่เหมาะสมครับ

คือเขารู้กฎหมายอยู่แล้วใช่ไหม

คือเขาบอกถ่ายทำไมอะไรอย่างนี้

เราต้องการหลักฐานแค่ดูทะเบียนรถอย่างเดียว

แล้วเขามีการเจรจากลายเกลี่ยตรงนั้นไหมครับ

แล้วเราจะเรียกร้องอะไร

โกรธเขาไหมครับที่เขา ไม่นะ
คือว่าคนเราถ้าให้อภัยกัน

ไปถามพันธ์ตำรวจเอกวิสิตหมื่นสุวรรณ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางคอแหลม
เขาก็บอกว่าอ๋อสองคนนี้เป็นตำรวจค่ะ

เป็นตำรวจสถานีตำรวจนครบานบางขุนเทียนค่ะ
ถึงได้ถามไงว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ครับ
ตอนนี้ทั้งประเทศไทยรู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นใคร
โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนรถผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ส่วนเรื่องอื่นอย่างที่พนักงานขับรถเมย์เขาบอกไงว่าเขาขออโหสิกรรมให้ละกัน

ทีนี้หลายคนก็สงสัยอีกพอเป็นตำรวจปุ๊บ

ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าพิสูจน์ไม่ได้ค่ะ

เป่าไม่เจอแน่ ตรวจเลือดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตรวจย้อนหลังไปได้ถึงวันเกิดเหตุขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ค่ะ

แต่ชาวบ้านหรือว่าโดยเฉพาะอย่างนี้เขาเป็นพนักงานของรถเมย์อย่างนี้

แจ้งข้อหาแค่เรื่องของตัวรถเสียหายไม่งั้นก็ต้องรับผิดชอบเอง

อยู่ที่ว่าทางตำรวจท่านจะเอายังไงที่มีตำรวจบางคนใช่ไหมไปทำกิริยาทำลักษณะแบบนี้
ก็กระชากคอพลเมืองเนอะ
อันนี้ก็ต้องดูแล้วกันว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยอะไรกันหรือเปล่านะคะ